คุณผู้ชมคะความเคลื่อนไหวทางการเมืองก็คึกคักมีสีสันนะคะ
มีข้อเสนอออกมาหลายอย่างค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุธินออกมาเสนอแบบนี้ค่ะว่า
สอสอไม่ต้องสังกัดพักการเมืองดีไหม
สนชก็มีมติเลื่อนการพิจารณาความเห็นชอบ

เพื่อสอบถามความชัดเจนความชัดเจน
จากที่ประชุมใหญ่สารดีกาว่าการลงมติคัดเลือกของสารครั้งนี้เป็นไป
ตามที่รัฐธรรมนูลกำหนดไว้หรือเปล่า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวการเมืองค่ะ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติเลื่อนการพิจารณาให้ความเห็นชอบ
บุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งทั้งเจ็ดคนออกไปก่อน
เนื่องจากสมาชิกสนช เสนอให้ประธานสนช ทำหนังสือสอบถามข้อเท็จจริง
ไปยังที่ประชุมใหญ่ศาลดีกาให้ยืนยันข้อเท็จจริงว่า
การลงคะแนนคัดเลือกผู้ได้รับการเสนอชื่อจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาสองคน
ใช้วิธีเปิดเผยตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่เพื่อป้องกันถูกยื่นฟ้องในอนาคต
ขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกตโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นว่า
ผู้อาวุโสในที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาได้ให้ความเห็นแล้วว่า
การลงคะแนนเพื่อคัดเลือกกรกตแบบเปิดเผย
เพราะต้องการให้ผู้ลงคะแนนมีความรับผิดชอบในคนที่ตัวเองเลือกไป
พร้อมย้ำด้วยว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่า
ต้องลงคะแนนแบบเปิดเผยคือการยกมือหรือแสดงตัว
ส่วนการลงคะแนนโดยลับคือกาบัตรใส่หีบ
เรื่องนี้แม้แต่เด็กอนุบาลก็ยังรู้
ขณะเดียวกันยังมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจ
จากนายสมศักดิ์เทพสุทินแก่นำกลุ่มมัชชิมา
แถลงข่าวแสดงความเป็นห่วงกรณีไม่มีความคืบหน้าในการสร้างความปรองดอง
โดยเห็นว่าหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ไปจนถึงหลังการเลือกตั้ง
จะมีฝ่ายที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง
และสุดท้ายจะนำไปสู่การชุมนุมทางการเมืองขึ้นอีกครั้ง
จึงเสนอให้ผู้มีอำนาจแก้ไขกฎหมายให้สส.
ไม่จำเป็นต้องสังกัดพักการเมืองเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
เพื่อที่จะได้สอสอเป็นอิสระไม่มีสีเสื้อ
โดยเชื่อว่าหากมีทางตันเกิดขึ้น
ข้อเสนอนี้ก็จะถูกนำมาพิจารณา
พร้อมกันนี้ยืนยันว่าไม่ได้รับคำสั่งจากใครให้มาพูดเรื่องนี้
แต่มาจากความเป็นห่วงของนักการเมือง
ที่เล่นการเมืองมาเกือบ สามสิบ ปี
ทำให้มีเสียงคัดค้านมาจากหลายทิศทาง
ทั้งจากนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทที่เห็นว่า
ข้อเสนอนี้ทำได้ลำบากเพราะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งอำนาจเป็นของสนช แต่ถ้ากระทบกับบางเรื่อง
ก็ต้องลงประชามติอีกเช่นเดียวกับนายไพบูลย์นิติตะวัน
ประธานเครือข่ายประชาชนปฏิรูปมองว่า
ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่สุดขั้ว
อาจเข้าทางกลุ่มที่จ้องล้มคสช.และยิ่งจะเป็นการสร้างความขัดแย้งรอบใหม่ขึ้นมาอีก